คุณคิดว่าใครเป็นคนทำฝีมือของใคร
ชาวบ้านไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรี
ไปเจอลิงสแหมดนับร้อยชีวิตอยู่ในนั้นนะคะ
มีทั้งเป็นแล้วก็มีทั้งตายอยากให้ดูภาพนะคะ
มันอยู่กันแบบน่าเวทนามากอะค่ะ
นี่พี่เบิร์ตก๊อฟลอลิงไต่ราวถูกไหม

มันอยู่ในถุงนั้นน่ะลิงสแหมด
อยู่ในถุงแล้วเห็นไหมถูกมัดปากอะ

หาคำตอบไม่ได้เลยถูกค่ะพี่
เพราะตอนอะไรรู้ไหมตอนที่ชาวบ้านช่วยออกมาได้

อิดโรยหิวโหยนะคะเห็นไหมคะ
เนี่ยมันเอาเชือกไนลอนเนี่ยผูกเห็นไหม
นี่ตะข่ายสีฟ้าเนี่ยสงสาร ดูแววตาแป๋วเลยลูก
โอ๊ยเป็นร้อยตัวค่ะคุณผู้ชม
บ้านร้างตรงนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่หมู่ที่หกตำบล
ผู้คำจานอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
อยู่ในพื้นที่ของโรงพักพระพุทธบาทค่ะ
ตำรวจจากโรงพักนี้ต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะ
เพราะชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีที่เขาไปเจอเนี่ย
เขาโทรแจ้งตำรวจ นอกจากถุงตะข่ายแบบนี้แล้วนะ
ถุงตะข่ายมันยังมีช่องให้หายใจพี่ดูสิกล่องรังเนี่ย
กล่องรังเนี่ยนั่นข้างในลิงทั้งนั้นเลยนะคะ
นอกจากในบ้านร้างแล้วข้างนอกตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
นี่ค่ะพี่ก๊อฟ มันตายแล้วจริง พี่ว่าอุทานตายแล้วก็คือตายแล้วจริงค่ะ ตายแล้ว
ซากลิงสแหมดค่ะเนี่ยเก็บมารวมกันแบบนี้นะคะ
ยังไม่หมดข้างนอกยังมีลิงสมัยที่ยังไม่ตาย
มันหนีขึ้นไปข้างบนนู่นต้องใช้ไฟฉายส่องสว่างแบบนั้นนะคะ
พอจะเห็นสายตามันกระทบกับแสงไฟก็เลยรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ
โอ้โหแล้วใครอะไปทำมันเนี่ยนะคะพออ่านมาถึงตรงนี้
รายงานข่าวมาถึงตรงนี้คุณผู้ชมเริ่มเกิดคำถามตามมาแล้ว
ใครเป็นคนทำแล้วชาวบ้านเนี่ยตรงนี้เป็นบ้านร้างชาวบ้านไปเจอได้ไง
แล้วทำไมมีลิงบางส่วนออกไปอยู่ด้านนอกได้
คำถามพวกนี้มันเริ่มพรั่งพลูออกมาแล้ว
พารากราฟต่อไปย่อหน้าต่อไปมีคำตอบค่ะ
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นฝีมือของขบวนการลักลอบขนลิง
ลิงมาจากที่อื่นแล้วไปเจอด่านตำรวจพี่เบิร์ต
ไปต่อไม่ได้ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้บ้านร้างตรงนี้แหละ
มาเป็นจุดพักลิงสม โอ้น่าเวทนาดูเป็น
สงสารมันดิ้นกุกกักกุกกักแบบนั้นนะคะ
ทีนี้อ้าวแล้วชาวบ้านไปเจอได้ไงมันเป็นบ้านบ้านร้างอะ
มันไม่ควรที่จะไปเจอถูกไหมคะนี่ค่ะชาวบ้านท่านนี้
คุณพิรมพระนาวีอายุสี่สิบสามปีบอกว่า
เธอขับรถจะกลับบ้านพร้อมกับพี่สาว
ผ่านเส้นทางนี้เสียงลิงร้องระงมเลย
ตอนแรกคิดว่าน่าจะมีสักสองสามตัว
พอเข้าไปดูโอ้โหที่ไหนได้
ลิงมันถูกบรรจุอยู่ในถุง
ผูกกับราวตรงนี้โอ้โหเป็นร้อยตัวเลย
เหมือนราวตากผ้า สภาพเหมือนราวตากผ้าค่ะ
คุณพิรมก็เลยบอกว่าด้วยความสงสารมันก็เลยช่วยตัดเชือกออก
แล้วให้มันเนี่ยออกมาจากไอ้ถุงตะข่ายนี่แหละ
นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมลิงไปอยู่ข้างนอกบ้านร้างได้นะคะ
ฟังเสียงพลเมืองดีคุณพิรมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เปิดกระจกแล้วมันร้องแล้วอะไรมันเยอะจะเข้าไปดูมันเป็นไรนึกว่าตัวสองตัวเลยเปิดเข้าไปดูอะไรโหระโยงเลยมันร้องมันร้อง มันก็ แฝน เหมือนเราตากผ้างั้นอะ ระโยงในลักษณะแบบไหนอะ ผูกห้อย ร้อยเชือก อืมครับ มันร้องมันดังอะ
พอเข้ามาอย่างเงี้ยมันได้ยินชัดน่ะ มันไม่ได้อยู่ถนนใหญ่ไง ครับ แล้วแล้วพี่ได้ช่วยยังไงบ้าง
บอกตัดเชือกออกไปเยอะเลย ก็เกือบร้อยอะ นะในในรังเราออกไม่ได้ เหรอ อืม
มันตกน้ำอะไรมั่งครับโอ้โหก็กลับมาจากพี่สาวไงอืม
เปิดกระจกก็มาร้องทรมานโอ้โหเวรกรรมนั่งสาบนั่งแช่งอยู่เนี่ย
พี่พิรมบอกว่านั่งสับนั่งนั่งแช่งอยู่เนี่ยลองคิดจินตนาการดูนะคะ
ที่พี่แกไม่มาเจออีกกี่ชีวิตที่ต้องตาย
เพราะมันขาดอากาศหายใจมันไม่ได้กินอาหารด้วยนะคะเออ
ถ้าพี่พี่รวมไม่มาเจอเนี่ยพวกลิงสมพวกนี้
ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ออกมาเป็นอิสระด้านนอกบ้านร้างเนี่ยนะคะ จะตายอะ
เออทีนี้คุณสุทธิพงศ์แก้มทัพทิมค่ะเป็นผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าบอกว่า
คือจริงแล้วลิงสแหมดเนี่ยนะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ใครที่ครอบครองจะมีความผิดตามกฎหมายมาตรา สิบเก้า ของพรบคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนนะคะ
ต้องจำโทษก็คือไม่เกินห้าปีโทษจำคุกนะคะ ครับ
ปรับ ห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็จากนี้ต่อไป
คุณสุธิพงศ์บอกว่าจะไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ให้ตำรวจขยายผลต่อหาขบวนการลักลอบขนลิง
มารับกรรมรับโทษตามกฎหมายต่อไปอะนะคะนี่มันก็มีชีวิตจิตใจอะนะ
ต่อให้เป็นสัตว์ก็ตามนะคะคุณนิธิอาสมมันค่ะ
คุณผู้ชมเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยลิงที่เหลือแล้วก็มีอาการคือมันอ่อนเพลียบาดเจ็บต่างนะคะ
ได้ส่งให้ไปได้ส่งให้สัตวแพทย์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
นำไปรักษาตัวที่จังหวัดลบบุรีแล้วนะคะ

ใช่ส่วนใหญ่ไปส่งขายต่อทำเป็นเมนูเปิดพิษดาร
สมองลิงเป็นยาชูกำลังอะไรแบบนี้